หลายคนก็โพสต์ภาพวันเด็กย้อนวัยไปสมัยละอ่อนนะคะ
แต่ระดับซุปตาเบอร์หนึ่งของบ้านเราอย่างแม่อ้ำพัชราภา
จะโพสต์รูปภาพวัยเด็กทั้งทีเนี่ยแม่มันก็จะไม่ธรรมดาสักนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพของแม่อ้ำในวัยเด็กไปพร้อมกัน
แต่ว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่เด็กพาไปเที่ยว
แม่อ้ำบอกเอาไว้แบบนี้นะคะ
คือชีเนี่ยโพสต์รูปนี้
พร้อมกับแคปชั่นว่ามีเด็กพามาเที่ยวค่ะ
เป็นภาพสุดสวีทเต้นกันริมหาด
ท่ามกลางแสงสุดท้ายก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
ส่องไปส่องมาคุณผู้ชม
คลิปนี้เนี่ยนะเรียกว่างานคู่
เพราะว่าไร้วี่แววแก๊งเพื่อนเหมือนเช่นทุกครั้งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
และเมื่อระดับตัวแม่เขาไปเที่ยวทะเลทั้งทีใช่ไหม
ที่หลายคนรอคอยก็คงจะหนีไม่พ้น
อวดเรือนร่างในชุดว่ายน้ำ
รอบนี้เนี่ยนะคะแม่อ้ำลงแค่นี้เอง

แต่แฟนคลับเนี่ยตามมากดไลค์กันแบบถล่มทลาย

แถมยังมีคอมเมนต์ชมหุ่นแม่อ้ำกันเพียบเลย
แต่คนที่ฮาสุดต้องยกให้กับพระเอกรุ่นน้องเอสกันตะพงศ์

ผมรักทะเลผมอยากจะขอบคุณทุกที่ที่พี่อ้ำไป

ชาวเน็ตก็แซวหนุ่มเอสยกใหญ่นะคะว่าเนี่ย
เอสรักทะเลหรือว่ารักเวลาแม่อ้ำอวดความแซ่บที่ทะเลกันแน่
ดิฉันว่าน่าจะเป็นข้อหลังมากกว่านะคะคุณผู้ชม
คือในทุกครั้งที่แม่อ้ำโพสต์รูปบิกินี่นะคะ
หรือว่าชุดว่ายน้ำเวลาที่ไปพักผ่อนริมทะเล
บอกเลยว่าแต่ละรูปนี่นะไม่เคยทำให้ผิดหวัง
และเป็นสิ่งที่แฟนรอคอย

อันนี้เป็นภาพที่คุณอ้ำเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นการกินข้าวทานอาหารเนี่ย

คือภาพแบบนี้เนี่ยคนนิยมไปถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้
คือมีเซตอาหารเช้าพร้อมกับแช่น้ำอยู่อะไรแบบนี้

แต่สิ่งที่คนโฟกัสก็คือหน้าตาผิวพันธุ์ของแม่อ้ำ
ทำไมทำไมมันถึงเหมือนกับว่าสตาร์ฟเอาไว้

หัวใจเป็นสีชมพูความรักแบ่งบาน
ความรักทำให้คนดูเด็กหรือเปล่า

แต่ยังแอบสงสัยว่าเอ๊ะใครถ่าย

หรือว่าอาจจะมีแบบทีมงงทีมงานติดสอยห้อยตามไปด้วยหรือเปล่า
แต่ที่แน่เนี่ยแววมาว่า
อาจจะมีข่าวดีให้แฟนคลับได้ชุ่มชื้นหัวใจก็เป็นได้นะคะ
เออนะคะก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ